ใจฉันคืนนี้สุดแสนลำเค็ญหม่นหมอง ค่ำคืน นั้น ได้ กอดใครโอ้ โห ดูสิ เนี่ย
อะไรครับอะไรครับ
กำลังดูดวงดาวบนท้องฟ้าอยู่

วันนี้เป็นนักดาราศาสตร์ซะหน่อย

ในค่ำคืนหลังจากนี้เป็นต้นไป

ที่มีความสำคัญสำคัญกับโลกของเรา

นะครับถึงสามปรากฏการณ์ด้วยกัน

มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ

ปรากฏการณ์เกี่ยวกับดวงจันทร์เนี่ยสองอย่าง
ปรากฏการณ์เกี่ยวกับดาวอังคารหนึ่งอย่าง
เดี๋ยวมาดูกันสามอย่างนี้เป็นยังไงบ้างเดี๋ยว

นี่ร้อนหน่อยนะครับ

ร้อนหน่อยจะตากพงตากผ้าเอามาได้ตอนนี้

เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับคุณผู้ชม

ในค่ำคืนในค่ำคืนนี้

เกี่ยวกับดาวอังคารเนี่ยนะครับเป็นปรากฏการณ์ที่
ดาวอังคารครับจะมีการเคลื่อนที่
มาอยู่ตรงกันข้ามกับดวงอาทิตย

เคลื่อนที่แบบนี้จะทำให้ดาวอังคารนั้น

ดังนั้นเนี่ยนะครับในค่ำคืนนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับ

เห็นได้ด้วยตาเปล่าอีกหนึ่งปรากฏการณ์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

ซึ่งนี่แหละครับเป็นปรากฏการณ์ที่หลายคนนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นนักดาราศาสตร์นักโหรศาสตร์เอง
ก็จับตาดูการเคลื่อนตัวของดวงจันทร์ในครั้งนี้
ก็มีการตีความหมายไปต่างนานานะครับ
คาดการณ์ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นต่างนานาแน่นอน
การเปลี่ยนแปลงของดวงจันทร์ก็มีผลต่อสถานการณ์ต่าง

เวลาดวงจันทร์เข้าใกล้โลกออกโลก

ซึ่งก็เป็นผลพวงทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศเกิดขึ้น
จะมีผลในช่วงหลังจากปรากฏการณ์ดวงจันทร์ประมาณสองอาทิตย์
แล้วดูกันว่าจะเกิดปรากฏการณ์อะไรแปลกขึ้น
ก่อนหน้านี้เราเคยเจอกันดวงจันทร์ใกล้โลกมากที่สุด
มีเรื่องของความหนาวเย็นที่เข้ามาเจอกับเมืองไทยของเรา
หน้าร้อนเนี่ยนะครับมีปรากฏการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
อยู่ดีเรามีความหนาวเย็นเกิดขึ้นกลาง

เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันว่าครั้งนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
แต่ว่าล่าสุดตอนนี้สถานการณ์ฟ้าฝนในเมืองไทย

เพราะว่าใครที่จะออกไปทำกิจกรรมต่าง
ต่อเนื่องตลอดช่วงสุดสัปดาห์คงจะ
ต้องเตรียมรับมือกันหน่อยนะครับเพราะว่าสถานการณ์ฝนนั้นมีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นในหลายพื้นที่

กลุ่มฝนส่วนใหญ่นั้นไปอยู่บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยภาคเหนือ
แล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
ค่อนข้างหนาแน่นเลยทีเดียวโดยเฉพาะอีสานตอนบนนี่นะครับ
เข้ามาใกล้นะครับจะพบว่าตอนนี้เนี่ยนะครับ
เกือบทุกพื้นที่มีฝนปกคลุมอยู่
ส่วนในบริเวณทางตอนกลางถึงตอนล่างยังคงโล่ง
ในพื้นที่ภาคใต้วันนี้คลื่นจะแรงขึ้นนะครับ
รวมไปถึงเรื่องของฝนก็มีโอกาสตกเพิ่มขึ้น
บริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันตอนบนจนถึงตอนกลางต้องระวังเป็นพิเศษ
นี่คือสถานการณ์ฝนในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาก่อนหน้านี้นะครับ
ก็พบว่าฝนส่วนใหญ่เมื่อสักครู่นี้จะสังเกตว่าไปเกาะกลุ่มกันอยู่ในแถวบริเวณ
ขอบของประเทศไทยนะครับทั้งสองฝั่งไม่ว่าจะเป็นทั้งฝั่งลาวฝั่งพม่า
นี่เองนะครับจึงทำให้เกิดลักษณะของภัยทางธรรมชาติต่างที่เกี่ยวกับน้ำเกิดขึ้นในทั้งพม่าเองทั้งลาวเอง
และนี่คือสิ่งที่ต้องจับตาต่อไปนะครับเป็นพายุ
ซึ่งพายุลูกนี้แหละครับก็ถือว่าเป็น ผลพวงสำคัญนะครับที่ทำให้เรื่องของลมเรื่องของฝนในช่วงวันสองวันนี้อาจจะแรงเป็นพิเศษ
ดังนั้นใครที่จะเดินทางวางแผนเดินทางในวันพรุ่งนี้นะครับทางรถทางเรือทางอากาศ
ตรวจสอบสภาพอากาศดีติดตามประกาศเตือนภัยต่างในท้องถิ่นที่เราจะไปด้วยเพื่อความปลอดภัย
ครับ เดี๋ยวผมขอไป ดูปรากฏการณ์ต่อไปดูดาวต่อนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อไปเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตกัน โอ้โห ได้ค่ะ สวยดีอะ ค่ำคืนนั้นได้